ไปดูเรื่องราวประเด็นของครูอ้อยนะคะ
ผู้เขียนหนังสือเข็มทิศชีวิตอันนี้โด่งดังมากเลยนะคะ
ไปยื่นหลักฐานค่ะในข้อความที่เธอนั้นถูกขู่กันโชคทรัพย์

ซึ่งมีคนบันเทิงนะเดินทางให้กำลังใจเธอด้วยค่ะ
ก็คือนี่เลยอาตุ้ยตุ๋ยพุทธชาตินั่นเองนะคะ
โดยอาตุ๋ยค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าหากสิ่งใดที่ตัวเองนั้นสามารถทำเพื่อยืนยัน
ความบริสุทธิ์ให้กับครูอ้อยได้เนี่ยก็ยินดีที่จะทำค่ะ
ถึงแม้ว่าจะทำให้แฟนคลับบางกลุ่มนะไม่พอใจ
เพราะครูอ้อยคือคนที่มีบุญคุณกับเธอแล้วก็ครอบครัวค่ะ
พร้อมยืนยันนะคะว่าคอร์สดังกล่าวนั้น
เป็นการช่วยขัดกล่าวจิตใจไม่ได้หลอกให้เชื่อค่ะ
อาก็เห็นใจคุณครูมาก
เพราะว่าสิ่งที่ครูทำคือครูทำอย่างชัดเจน
แล้วก็ตั้งใจจะช่วยผู้อื่นจริง
อ่านตลอดแล้วก็ดูคลิปที่ครูให้ดูฟรีตลอด

แต่นี่มันคือคอร์สพัฒนาการจัดการชีวิตของเรา

ไอ้ท่าที่เขาบอกว่าอะไรนะท่าปั่นเนี่ย

ไม่ได้ปั่นเรียกความสุขแต่เป็นการแบบ

หมุนอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นเทคนิคทางจิตใต้สำนึกวิทยาศาสตร์
หากการกระทำนี้มันจะเป็นผล
ทำให้คนที่เขาอุตส่าห์เคยรักเคยเมตตาต่ออา
วันนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะรู้สึกเป็นลบ
แต่ว่าอาก็รู้สึกว่าดีกว่าที่อาจะไม่ทำอะไร

อันนั้นก็เป็นคำยืนยันนะคะ
จากอาตุ๋ยค่ะต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ

ท้อแท้สิ้นหวังเนอะแล้วก็อาจจะต้องการที่พึ่งทางใจ
จริงตอนนี้มันก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายแหละสำหรับเรื่องราวความคิด
จริงเราก็ไม่สามารถไปบอกได้ว่าอะไรมันผิดหรืออะไรมันถูก
เรียกได้ว่านานาจิตตังก็แล้วกัน
ถึงคิดต่างกันแต่ขอให้อยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจแล้ว